ตำรวจได้เชิญผู้ปกครองของกลุ่มเด็กแว้น หกสิบสาม คนนะครับ
ถูกทหารและตำรวจปิดล้อมจับกลุ่มมาวางเงินประกัน
และก็ทำทันบนก่อนที่จะถูกนำตัวไปปรับทัศนคติในค่ายทหาร
หลังจากที่รวมตัวกันเพื่อแข่งขันรถจักรยานยนต์
บริเวณถนนเจริญราชซอยเจ็ดโดยถ้าก่อเหตุซ้ำอีก
นอกจากจะโดนริบเงินประกันแล้ว
ผู้ปกครองก็อาจจะมีความผิดตามมาตรการปราบปรามโดยใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสอง
ซึ่งอาจจะต้องโทษทั้งจำคุกแล้วก็ถูกปรับนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
ภายหลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจนครบานบางโพงพาง
ร่วมกับทหารจากกองพันธหารม้าที่สามรักษาพระองค์
ส่วนที่กำลังกว่า ห้าสิบ นาย ปิดล้อมถนนเจริญราษฎร์ซอย เจ็ด
เนื่องจากมีสายข่าวรายงานว่าจะมีเด็กแว้นรวมกลุ่มกันแข่งรถจักรยานยนต์บริเวณนี้
และเมื่อถึงเวลานัดหมายพบเด็กแว้นนำรถจักรยานยนต์กว่า หกสิบ คัน
มารวมกลุ่มเตรียมแข่งขันรถตามที่ได้รับรายงานจึงปิดล้อมจับกลุ่ม
พบวัยรุ่น หกสิบสาม คน ในจำนวนนี้มีเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีถึง สี่สิบห้า คน
ส่งผลให้ช่วงเช้าวันนี้ตำรวจได้เรียกผู้ปกครองของเยาวชนทั้งหมด
มาทำประวัติและทันบนโดยต้องวางเงินประกันคนละ สองหมื่น บาท
เพราะถ้าหากมีการรวมตัวกันเพื่อแข่งขันอีก
ตำรวจจะยึดเงินประกันทั้งหมดและดำเนินคดีขั้นสูงสุด
เพราะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชน
อย่างประกาศคอสชเนี่ยเรียกผู้ปกครองมาทำทันบน
วางหลักประกันยึดรถใช่ไหมฮะสิ่งเหล่านี้จะต้องทำอย่างจริงจัง
อย่างที่พี่บอกแล้วไงฮะนอกจากทำทันบนแล้วเนี่ย
จะต้องให้วางเงินประกัน นครบาลเนี่ยกำหนดไว้สองหมื่น
สองปี ถ้าเกิดมาขับมาแข่งกันอีกมาแว่นกันอีก
จะต้องถูกยึดเงินประกัน สองหมื่น บาท
อาจจะดูว่าเราโหดร้ายทารุณแต่ถ้าทำแล้วบ้านเมืองสงบ
ประชาชนส่วนใหญ่คนกรุงเทพมีความปลอดภัย

นอกจากจะถูกทำทันบนดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ตำรวจยังจะส่งตัวทั้งหมดเข้าไปปรับทัศนคติ
อบรมวินัยและความรู้เรื่องพระราชบัญญัติจราจรทางบก
โดยอยู่ในการควบคุมของกองพันธหารสื่อสารที่หนึ่งรักษาพระองค์
เป็นเวลาเจ็ดวันเพื่อไม่ให้สร้างความเดือดร้อนรำคาญกับประชาชนอีก
คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ต้องให้เข้าใจถึงกฎ จราจร
เข้าใจถึง สร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมสร้างความรับผิดชอบ
สร้างความ ให้เกิดความสำนึก ในการที่จะช่วยกันทำให้ เกิดประโยชน์สุขต่อส่วนรวม
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากให้น้องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ได้มามีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาแว้นด้วย
ปัญหาเด็กแว้นหรือการรวมตัวกันเพื่อแข่งขันรถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่น
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านมีมาอย่างต่อเนื่องในสังคมไทย
นี่จึงไม่ใช่ครั้งแรกของการนำกำลังเข้ากวดขันจับกลุ่มอย่างจริงจัง
ประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช มาตรา สี่สิบสี่ ฉบับที่ สามสิบ ทับ สองพัน
เรื่องมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแข่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในทาง
ที่จะทำให้นอกจากการดำเนินคดีกับเด็กแว้นแล้ว
ยังเอาผิดกับผู้ปกครองที่ปล่อยประละเลยบุตรหลาน
ซึ่งหากพบว่ามีส่วนรู้เห็นไม่ห้ามปรามหรือสนับสนุน
ผู้ปกครองจะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับอีกด้วย